เอาคุณผู้ชมคะบอกก่อนเลยคลิปที่จะเปิดให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์สลดเป็นนาทีสลดที่เกิดขึ้น
คือรถตักทรายเนี่ยเขาขับมาข้างหน้ามอเตอร์ไซค์ขับตามเห็นใช่ไหมคะ ครับ
แล้วจู่รถตักทรายเกิดอะไรก็ไม่รู้ถอยมาแบบนี้ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยหลบไม่ทันที่เห็นรถกึกกึกนั่นน่ะ
คือรถเหยียบทับร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์วัยสิบเก้าปีเสียชีวิตนะคะ
โอ้โหแล้วดูสิยังถอยออกมาอีกเหมือนกับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหยียบ
แต่ทีนี้หลังจากเกิดเหตุค่ะรถตักทรายคันนี้คนขับหนีไปเลย
จอดรถตักทรายทิ้งไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยกำนันวิรัต
มุ่งหน้าถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าที่ตำบลครูบางหลวง
ลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานีนะคะทีนี้ตำรวจสภบางคูหลวง
แล้วก็อาสากู้ภัยป่อเต็กตึงก็ไปตรวจสอบ
ตอนไปถึงไปเจอรถฮอนด้าเวฟสีแดงขาว
สภาพด้านหน้าของรถเนี่ยไฟแตกเสียหายค่ะ
แล้วผ้าขาวที่คุมอยู่นี่คุมร่างของนายกฤษกรพุ่มมูล
อายุสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอบางปะอินที่อายุทยา
ซึ่ง สภาพเนี่ยนะคะ แขนขาผิดรูปเสียชีวิตอยู่บนถนน
แล้วจากการตรวจสอบห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ก็พบรถตักทรายที่จอดทิ้งไว้บริเวณถนนที่กำลังสร้าง
หาตัวคนขับเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยึดรถตักทรายเอาไว้ก่อนแล้วก็ส่งตรวจสอบ
รวมถึงร่างของนายกฤษกรเนี่ยนะคะกู้ภัยก็นำร่างส่งนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
และเดี๋ยวต้องประสานญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ทีนี้ต้องตามตัวค่ะคนขับรถตักทรายเนี่ยคือใคร
มีความคืบหน้ารายงานเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะล่าสุด
นายจ้างของคนขับรถตักทรายคันนี้ครับ
คนขับรถเนี่ยชื่อว่านายประจวบแก่นทองอายุห้าสิบแปดปี
นายจ้างก็เลยพาตัวลูกน้องเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนสภ.คูบางหลวง
เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ คนขับรถตักทรายก็ให้ปากคำเบื้องต้นค่ะ
บอกว่าตอนถอยรถน่ะมองไม่เห็นจริง
ไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ตามมาอยู่ด้านหลัง แล้วตำรวจก็ถามว่าอ้าว
ถอยชนเขาเนี่ยจนเขาตายแล้วทำไมถึงหนีไป
ทำไมถึงไม่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุคนขับรถตักทรายบอกว่าคือตอนนั้นน่ะตกใจ
ก็เลยขับรถไปจอดไว้ห่างจากจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
ตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วโทรศัพท์ไปหานายจ้าง
ขอเข้าพบตำรวจเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
คนขับรถตักทรายพร้อมกับบริษัทรับเหมาเนี่ยบอกว่าจะดูแลศพผู้เสียชีวิตวัย สิบเก้า ปี
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้การกับตำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ